เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่เชียงใหม่
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งกำลังจะไปส่งลูกที่โรงเรียน
ก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนแหละรถเยอะ
มีตำรวจจราจรกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนถนนนะคะ
รถเก่งคันนี้เปิดเลนส์ใหม่เองเลย
ขับไปเร็วเลยแล้วก็ไปพุ่งชนตำรวจจราจรนี่ค่ะ โอ้โห

รถเก๋งสีดำคันนี้คือเปิดเลนมาเองค่ะ ครับ
แล้วก็เร็วด้วยค่ะเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยนะคะ
ดาบตำรวจกมลชัยอินตะผู้บังคับหมู่กลุ่มงานจราจร

กำลังอำนวยความสะดวกการจราจรอยู่ในช่วงเวลาเร่งรีบอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
รถเก๋งเป็นเนี่ยค่ะฮอนด้าแจ๊สสีดำทะเบียนสี่กไก่กไก่สี่สามหนึ่งเก้ากทม.
ขับมาจากถนนแก้วนวรัฐขาเข้าเมืองเปิดเลนส์ใหม่มาเองเลยฝั่งขวานะคะ
พอถึงแยกเลี้ยวขวาแล้วก็พุ่งชนตำรวจเลยตำรวจเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
เห็นเหตุการณ์ก็รีบมาช่วยอะค่ะเดี๋ยวฟังเสียงตำรวจที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เจ้าที่จราจรเรา อำนวยความสะดวกอยู่กลางแยก ทุ่งเต็นเหนืออยู่นะครับ
รถที่มาชน เป็นรถขาเข้าจาก จากแยกสารเด็กมาถึงแยกทุ่งเต้นเหนือแล้วจะเลี้ยวขวาครับ
มองไม่เห็น แล้วก็เลยเฉียวเฉียวชนกับ เจ้าที่ตำรวจจราจรเรา
ได้รับบาดเจ็บตรงข้อเท้านะครับข้อเท้าแตกนิดนึงครับ
ทีนี้ค่ะคนขับรถเก๋งที่อยู่ในภาพตามกล้องวงจรปิดนะคะ
นายกริตกรจินดาสถานเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด
เขาบอกว่าเขารีบค่ะรีบขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนในตัวเมืองเชียงใหม่
ไม่ทันสังเกตเขาบอกแบบนี้นะคะเขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี
ก็ยืนรอพนักงานสอบสวนอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละแล้วเขาก็ช่วยเหลือพาดาบตำรวจกมลชัยไปส่งโรงพยาบาลด้วย
อาการของดาบตำรวจกมลชัยตอนนี้นะคะก็คือกระดูกข้อเท้าขวาแตก
ต้องรอวินิจฉัยจากคุณหมอก่อนว่าจะต้องผ่าตัดได้เมื่อไหร่นะคะ อืม ครับ